ยังไงก็ตามนะฮะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เอาไปต่อที่จังหวัดชายนาฏและนครปฐมนะครับเรื่องราวของหมูป่าเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านอาหารในจังหวัดชายนาฏนะครับและนครปฐม
แล้วก็จัดกิจกรรมแจกอาหารฟรีนะฮะให้แก่ลูกค้านะครับ
นี่ข้าวขาหมูเงินล้านนะครับ
ร้านแรกนี่แหละครับอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
จัดกิจกรรมฉลองข่าวดีด้วยการให้ลูกค้ากินฟรี
เมนูข้าวขาหมูข้าวผัดกะเพราหมูและก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ

นางสุพิษราศรีตรีแดงน้อยเจ้าของร้านบอกว่า
รู้สึกตื้นตันใจจนน้ำตาไหลเมื่อได้เห็นข่าวเด็ก
และโค้ชทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัย
จึงอยากร่วมข่าวดีนะครับฉลองเต็มที่
และยังถือเป็นการต้อนรับการกลับบ้านอีกด้วย
นอกจากนี้นะครับเมนูพิเศษที่ทำแจกในวันนี้
ก็มีเมนูผัดกระเพราหมูที่เด็กๆเคยบอกว่าอยากจะกินครับ
ทำไมถึงทำผัดกะเพราครับ เพราะว่าน้องๆเขาอยากกินผัดกะเพราค่ะ ก็เลยทำผัดกะเพรา ไม่ต่างจากที่ร้านป้าเจนอาหารป่านะครับ
ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาตำบลท่าชัยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
ซึ่งทำเมนูผัดเผ็ดหมูป่าแจกฟรี สิบสาม จานให้แก่ลูกค้า
โดยนางเจนมีสุขเจ้าของร้านวัย หกสิบสอง ปีบอกว่า
ติดตามข่าวเด็กและโค้ชทีมหมูป่ามาโดยตลอดนะครับ
ตั้งแต่ติดอยู่ในภายในถ้ำหลวงกระทั่งได้รับการช่วยเหลือพาออกมาจากถ้ำสำเร็จนะครับ
เมื่อทราบว่าทุกคนปลอดภัยดีแล้วนะครับก็อยากร่วมแสดงความยินดี
และฉลองข่าวดีของคนไทยทั้งประเทศในครั้งนี้
จึงตั้งใจทำเมนูผัดเผ็ดหมูป่าแจกฟรีให้แก่ลูกค้าจำนวน สิบสาม จาน
เท่ากับตัวเลขของเด็กและโค้ชทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต
พร้อมบอกด้วยว่ารู้สึกดีใจมากที่ทีมหมูป่าจะได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวในวันนี้ครับครับ
ส่วนเรื่องของหมูป่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็รอกันหน่อยนะฮะเมื่อวานมีการแถลงอย่างไรบ้าง
และเดี๋ยววันนี้ก็จะได้ไปดูภาพของหมูป่า
ทั้งสิบสามคนที่โรงพยาบาลกันอีกครั้งด้วยนะครับ